มาต่อที่โมเมนต์น่ารักของคู่นี้ดีกว่านะคะ
ซึ่งเป็นการรวมตัวของกลุ่มเพื่อนสมัยเด็กของฝ่ายชายเขานะคะ

เจ้าตัวรับว่าก็เป็นรถโบราณที่เล็งมานานแล้วค่ะ
วางแผนไว้ว่าจะแบบไปกินข้าวเงียบกับครอบครัว

ที่อุตส่าห์มีเพื่อนจากต่างจังหวัดมาหา
มีเพื่อนที่เรารักอยู่ในงานของเรา
เจอเพื่อนสมัยที่แบบอยู่มปลายอยู่มต้นอะไรอย่างนี้

เพราะว่าจริงน้องก็เพิ่งบินไปญี่ปุ่น
เพิ่งกลับมาแล้วผมก็ไม่รู้ว่าเขาเตรียมการอะไรกันยังไงครับผม
ได้ขนาดนี้ผมก็ดีใจมากแล้วครับ
ผมว่านั่นแหละครับคือของขวัญวันเกิดแล้วครับผม

อยากให้เรามีความสุขในวันวันเกิดของเรา
น่ารักมากเลยน่ารักมากครับผม
จริงเราก็สลับกันถ่ายนั่นแหละ
ตัวคลิปนั้นนะแต่ว่าเราก็ไม่เห็นการตัดต่อในแบบนี้
ให้ตัวเองนิดหน่อยนิดหน่อยไม่ได้อะไรมากครับผม

ก็เอาให้ตัวเองหายเหนื่อยหน่อย